กับพระเอกหน้าไทยใจกระตันยูค่ะ

เพราะว่าวันเกิดของคุณแม่ที่ผ่านมาค่ะ
จัดเต็มนะคะด้วยเงินขวัญถุง

เป็นจำนวนที่บอกไม่ได้แต่ก็มากมายอยู่นะคะ

ให้น้องนักเรียนโรงเรียนอำนาจเจริญนะคะ

ซึ่งก็ทำมาต่อเนื่องหลายปีนะคะ
โดยปีนี้นะคะหนุ่มเต้ยเตรียมมอบเงินให้กับนักกีฬาวิ่ง
ซึ่งเป็นกีฬาโปรดของตัวเองด้วยค่ะ

Happy Birthday คุณแม่คุณพ่อรวบยอดเลยทีเดียวก็พาไปเลี้ยงข้าวครับ
แล้วก็มีของขวัญเล็กน้อยให้คุณพ่อคุณแม่ครับ

ที่ขวัญถุงขวัญถุงจากลูกครับผมสามคน
ก็มีผมแล้วก็น้องสาวน้องชายครับผม

แบบคุณพ่อคุณแม่อยากได้อะไรอะไรแบบนี้ก็ให้ไปซื้อดีกว่า
เพราะเห็นบ่นมากเลยว่าอยากได้นู่นอยากได้นี่อะไรก็เลยแบบ

ทุกปีเลยเพราะว่าเป็นโรงเรียนเก่าผมครับ
เดี๋ยวปีต้นปีหน้าก็ว่าจะไปอีกครั้งหนึ่งครับ
เยอะครับห้าสิบทุนอะไรแบบนี้เยอะเหมือนกันครับ
อยากช่วยเองมากกว่าครับเพราะว่าเป็นโรงเรียนเก่าเราด้วย
เพราะว่าเราเองก็อยากจะกลับไปทำความดีเล็กน้อย

เราก็เลยเอออยากจะมอบให้เขาอะไรแบบนี้ ก็อนุโมทนาสาธุด้วยนะคะ วันนี้วันพระพอดีได้ฟังเรื่อง